ผมคิดว่าการปรองดองหนึ่งไม่ใช่วาธกรรม
การปรองดองไม่ใช่การเอาคนสองคนมาจับมือกัน
การปรองดองไม่ใช่การยัดเยียด
ให้จับมือกันให้ร่วมมือกัน แต่ต้องเป็นการปฏิบัติ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ รถชนกันบนถนนเฉี่ยวหรือชนกันก็ตาม
มันอาจจะฝ่าไฟแดงมันอาจจะเมาคุมสติไม่อยู่
มันอาจจะ ตัดหน้ากระทันหันแล้วก็ตาม
คนที่ผิดเนี่ยลงจากรถแล้วเข้าไปหาคู่กรณียกมือไหว้
ผมผิดเองครับผมรับผิดชอบครับ
ใช้เวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีจบ
ไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องมีปัญหา
เพราะมีการยับรับผิดของคนที่ทำผิด
ถ้าคนที่ทำผิดเนี่ย รับผิดซะแล้วเนี่ยนะครับ
มันไม่ไม่ต้องมีปัญหาที่จะปรองดองหรือไม่ปรองดอง
เพราะปัญหามันจบปัญหามันลงตัวปัญหามันมันไม่ต้องมีอะไรอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าใจกลางที่สุดของการปรองดองก็คือการรับผิด
ตราบใดที่ไม่มีการรับผิดนะครับนะฮะ มีอันจะต้องติดคุกแล้วหนี
มีอันจะต้อง จ่าย ค่าสินไหมทดแทนแล้วไม่ยอมจ่าย
มีอันจะต้อง ลงโทษทางอาญา แล้วไม่ยอมที่จะรับโทษทางอาญา
ซึ่งตรงนี้นี่เป็นเป็นปัญหานะครับ เพราะว่าพูดได้นะกติกาเป็นธรรมไม่เป็นธรรม
แต่ว่าศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยสถิตยุติธรรมแปลว่ายุติตรงนั้น
นี่ถ้าเกิดมีการบอกว่าไม่เป็นธรรมเพราะไม่เป็นธรรมแล้วทำไง
คุณจะตั้งผู้พิพากษาคนใหม่ ขึ้นมาทั้งชุดเหรอหรือยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เพราะว่า นั่นก็คือว่าเมื่อศาลตัดสินก็แปลว่ายอมรับ เมื่อยอมรับก็ต้องปฏิบัติ
หนึ่งรับผิดสองยอมรับกฎเกณฑ์ กติกาแล้วเดินเข้าสู่กระบวนการหมดแล้วฮะ